เอามาอีกเรื่องหนึ่งฮะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่ามีนักศึกษาสาวคนหนึ่งเธอก็เช่าหอพักอยู่
ปรากฏเจ้าของหอพักซึ่งเป็นคุณยายอยู่ไล่ไม่ให้เธออยู่ในหอพักแห่งนี้แล้ว
โดยมีเหตุผลบอกว่าเพราะหนูไม่ร่ำไม่เรียน
หนูร่อนไปร่อนมาหนูไม่เรียนหนังสือเลย นักศึกษาสาวก็บอกว่าไม่ให้อยู่
ตอนนี้หนูเรียนออนไลน์อยู่ หนูไม่ได้ไปที่มหาลัยหนูเรียนออนไลน์
ยายเข้าใจหนูหน่อยนะแต่สุดท้ายคุณยายไม่ยอมเข้าใจนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ
ทำไมยายถึงไล่หนูออกจากหอเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด ยายพูดไม่ได้
ทำไมพูดถึงทำไมพูดไม่ได้

หนูอย่างนี้นะหนู
หนูออกก็แล้วกันวันที่ยี่สิบห้า
เพราะอะไรคะหนูทำอะไรผิดคะ
ยายไม่ชอบเด็กที่ไม่มีการมีงาน
ไม่ชอบเด็กที่ไม่ไม่เรียนหนังสือไม่อะไรแล้วมา

เรียนออนไลน์ยายก็ไม่เคยเห็นหนูไปโรงเรียน เอ้าก็เรียนออนไลน์เรียนหน้า

เออหนูก็ไปไปเรียนที่

บอกว่าพูดคุยกับคุณยายเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก

ให้เธอออกจากหอพักไปวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ออกไปได้ไหม

เด็กก็ถามว่าเอาทำไมล่ะคุณยาย
คุณยายบอกว่าก็หนูไม่ร่ำไม่เรียนเลย
ยายไม่ชอบนะคนไม่มีการไม่มีงานทำนะ

เห็นนะหนูว่าตอนเย็นหนูก็ออกไปแล้วแต่งตัวแบบนี้ออกไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ

หนูออกไปช่วยพี่สาวทำงานที่ร้านขายของ

และที่เห็นหนูอยู่ห้องตอนกลางวันเนี่ยเพราะว่าหนูเรียนออนไลน์นะครับ
และตอนนี้โควิดเขาก็ไม่ได้เรียนกัน

ตอนนี้ถ้าไม่ได้เรียนที่มหาลัยหนูก็เรียนออนไลน์เสาร์อาทิตย์หนูก็เรียน
ตอนนี้น้องหนูเนี่ยแจกแจงไทม์ไลน์กับคุณยายนะ
ใช่ฮะแต่คุณยายก็บอกว่าไม่ได้หนูต้องออกไป
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้แล้วคุณยายก็เดินลงมาคุยใกล้ๆนะฮะ
และนักศึกษาสาวคนนี้เขาไปกับแฟนนุ่มใช่ไหมคุณ
คุณยายก็เรียกนักศึกษาสาวบอกลูกเอามาคุยใกล้

นักศึกษาสาวบอกหนูไม่อายแฟนหรอกค่ะ
แฟนหนูรู้ว่าหนูเรียนตอนที่เข้ามาคุยกันใกล้นะครับ

นักศึกษาก็บอกแล้วแต่ยายแล้วกัน
หนูออกก็ได้นะครับออกก็ได้ยายก็ถาม
จะออกวันที่ ยี่สิบห้า หรือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนดี
เพราะยายรับเงินประกันจากคนอื่นเขาไว้แล้ว

จำจากคนที่จะมาเช่าใหม่แล้ว
สุดท้ายนักศึกษาสาวก็ออกนะครับแล้วเอาเรื่องนี้
มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลทีมข่าวก็สนใจเรื่องนี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงสิบโมงที่ผ่านมาผู้สิทธิ์ข่าวได้เดินทาง
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ไปพบ
น้องน้ำกำลังเตรียมเก็บข้าวเก็บของภายในหอพักย่านถนนดำริพัฒนา
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกเพื่อจะย้ายออกตามที่คุณยายเจ้าของหอพักได้แจ้งไว้
วันที่ ยี่สิบห้า หรือไม่ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ
เราก็ถามเธอบอกว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เธอก็เปิดเผยบอกว่าเธอยืนยันว่าเธอเป็นนักศึกษาจริงเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งนะครับ
ภาคกศบปก็คือภาคเรียนเสาร์อาทิตย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่พิษณุโลกนี่แหละนะครับ
แล้วเธอก็แสดงหลักฐานเป็นใบลงทะเบียนเรียนและตารางเรียนให้กับผู้สื่อข่าวได้ตรวจสอบนะครับ
บอกว่าหลังจากนี้เธอจะไปอาศัยอยู่กับเพื่อนก่อนไปหอพักของเพื่อนก่อนชั่วคราว
แต่ก็รู้สึกว่าเธอนั้นถูกเจ้าของหอพักคือคุณยายเนี่ยไล่โดยไม่เป็นธรรมนะครับ
ถ้าเธอจะต้องออกกระทันหันก็ขอให้ทางเจ้าของหอพักหรือคุณยายจ่ายค่าเสียหายให้เธอบ้าง
เพราะอยู่ไม่เต็มเดือนแล้วก็ตามสัญญาคืออยู่ทั้งปีนะครับ
แต่ทีนี้คุณยายมีการเก็บค่าน้ำค่าไฟค่าทำความสะอาดเต็มจำนวนเงินไว้แล้ว
ตอนนี้เธอก็เครียดนะเพราะที่บ้านหลังจากทราบข่าวก็คิดว่าเธอไม่ได้ไปเรียนหนังสือ
เป็นไปตามที่คุณยายบอกหรือเปล่าว่าไม่ร่ำไม่เรียนอะไรเนี่ย
เธอบอกว่าเธอเรียนเธอก็ต้องพูดจาอธิบายกับครอบครัว
ว่าต้องทั้งเรียนทั้งทำงานไปด้วยแบ่งเบาภาระที่บ้านด้วย
จนตอนนี้พ่อกับแม่เข้าใจเธอดีทุกอย่างแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ก็อยากจะดำเนินการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
ทั้งข้อหามินประมาทซึ่งหน้านะครับรวมถึงข้อหาผิดสัญญาอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
แต่เธอก็ไม่ได้แจ้งความก็แค่พยายามพูดคุยอธิบายกับคุณยาย
ให้เข้าใจเธอเท่านั้นนี่ก็มาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ส่วนคุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเจ้าของหอพัก
บอกว่าไม่อนุญาตผู้สิทธิ์ข่าวบันทึกภาพนะ
เพียงแต่พูดคุยชี้แจงว่ายายเองในฐานะเจ้าของหอพัก
ก็ต้องตรวจสอบคนที่จะเข้าพักให้เข้มข้น
เพราะกลัวว่าถ้าเอาคนไม่ดีมาอยู่
ก็ทั้งหอเนี่ยมันจะไม่ดีตามไปด้วย นะครับส่วนตัวน้องนักศึกษาเป็นเด็กพูดจาดีมีมารยาท ค่ะ
แต่ยายไม่เห็นว่าจะออกไปเรียนหนังสือเหมือนกับคนอื่นที่อยู่ในหอพักเขาเลย
ยายจะเห็นน้องนักศึกษาแต่งตัวสวยออกไปช่วงเย็นบ่อย
คิดว่าน้องน่าจะไปเที่ยวตามภาษาวัยรุ่นและไม่ตั้งใจเรียน
คิดว่าไม่เหมาะสมที่จะอยู่หอพักของยาย
แต่ประเด็นนี้นักศึกษาเขาก็ชี้แจงนะที่หนูต้องแต่งตัวออกไป
สักหกโมงเย็นของทุกวันธรรมดาออกไปช่วยพี่สาวขายของ
หลังจากที่ทีมข่าวได้พูดคุยกับน้องน้ำแล้วนะครับ
ยายก็พูดคุยกับน้องน้ำและคุณยายนะครับคุณยายก็บอกว่าตอนนี้ได้ขอโทษ นักศึกษาไปแล้ว ที่ไปกล่าวหาเธอนะฮะว่าไม่
พูดของนักศึกษาคนนี้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ถามนักศึกษาคนนี้ไปแล้วเหมือนกัน
ว่าจะกลับมาอยู่หอพักนี้อีกก็ได้ ถามน้องเข้าไปจะกลับมาไหมกลับมาได้นะ
แต่ขอให้ผู้เช่าคนอื่นเข้ามาอยู่ก่อนนะครับเพราะตกลงกันไปแล้วรับเงินมัดจำ
รับเงินประกันกันไปแล้วนะฮะเนื่องจากตอนแรกเนี่ยก็เห็นเนี่ยน้องน้ำเนี่ย
ก็บอกว่าโอเคออกก็ได้ ยายก็เลยเออออกก็ออก แต่ว่า ถ้าจะกลับมาใหม่ก็มาได้ เพราะว่า มีคนใหม่ รออยู่
ยายบอกแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องวุ่นในโลกโซเชียลแล้วก็
นักศึกษาสาวคนนี้เขาไปโพสต์ทิ้งท้ายไว้ในโลกโซเชียลนะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้หนูก็โกรธยายแต่อย่าไปทัวร์ลงคุณยายเขานะ
น้องน้ำเขาโพสต์ไว้แบบนี้ น้องเขาก็เป็นห่วงคุณยายเหมือนกัน น้องก็น่ารักนะ